จ้องหน้าจอกันให้ดีเพราะว่าถ้าเห็นคลิปภาพชุดนี้แล้ว
คุณผู้ชมจะสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือถ่ายหนังหรือเปล่า
เพราะเป็นเหตุระทึกที่เกิดขึ้นบนท้องถนน
ให้คุณผู้ชมดูเหตุการณ์กันก่อนเลยนะครับ
เสียงเพลงหรือเสียงรถอะ ไอ้รถข้างหลังจะชนตูนอยู่แล้วเนี่ย
คันไหน เนี่ยซีวิกข้างขวา เอ้ยมันมันหนีดิเฮ้ยเฮ้ยมันเอาถือมีด
ด้วยป่ะเต็ง กระบะมันถือมีด ฮะ

ไปก่อนไปก่อนไปก่อนใจเย็นดิใจเย็นดิ ขวาไปขวาไปขวาไป เฮ้ยอะไรวะน่ะ ถ่ายคลิปปะ เขามีอะไรก็ไม่รู้แต่มอเตอร์ไซค์เนี่ย เฮ้ย หนีไปได้ป่ะหนีไปได้ป่ะ นอน มันใจเต้นอยู่ มันเกือบชนรถ
โอ้โหนี่แหละฮะเป็นคลิประทึกไหมคุณ
ระทึกจริงนะฮะกระบะดำไล่ล่าซีวิกขาวนะครับ
ไล่ล่ากันมาจนเบียดซีวิกขาวจนมุม

และปีนขึ้นไปบนหลังคาของรถซีวิกคันสีขาวคันนี้
คนที่ตามถ่ายคลิปไว้นะก็ตกออกตกใจมันเกิดอะไรขึ้น
พยายามไปตามท้องถนนแล้วก็ไปดูเหตุการณ์ใกล้

คนตรงนั้นตะลึงครับตกใจครับ

และท้ายที่สุดคนที่ถ่ายคลิปตั้งแต่ต้นตั้งแต่การไล่ล่า

ตอนที่มีคนขึ้นไปบนหลังคาของรถเก๋งคันสีขาว
แล้วก็น่าจะใช้พวกท่อนเหล็กนะ

ตะโกนเรียกให้คนขับรถเก๋งคันสีขาวลงมา

มันเป็นเหตุการณ์ที่มีคำถามมากมายว่าเกิดอะไรขึ้น
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงหกโมงเย็นเมื่อวานนี้
เราเช็คดูแล้วนะฮะแล้วก็เช็คพิกัดด้วยเหมือนกัน

ซึ่งช่วงนั้นการจราจรหนาแน่นเลย
เจ้าของคลิปก็คือคนที่อยู่ในรถคันนี้นะ
เปิดเพลงฟังชิวแต่มาเจอเหตุการณ์ที่มันไม่ชิว

เจ้าของคลิปบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เห็นล่ะว่าเขาไล่ล่ากันมา
และเห็นแหละว่าเขาขึ้นไปทุบทำลายรถแบบนี้
เป็นการกระทำที่อุกอาจมากนะครับ
แล้วก็อาจจะทำให้คนที่ใช้รถใช้ถนนคนอื่นเนี่ย
พลอยถูกลุกหลงไปด้วยถ้าเขามีอาวุธอื่น
ซึ่งไม่แน่ชัดว่ามีปืนด้วยหรือเปล่านะครับ
พอคลิปนี้ถูกเอามาโพสต์ถูกเอามาแชร์ความเห็นของชาวโซเชียล
เขาบอกว่ามันไม่น่าจะเป็นเหตุวิวาดกันธรรมดาแล้ว
มันไม่ธรรมดาแล้วล่ะน่าจะเป็นการไล่ล่า
หรือว่าเป็นการไล่จับยาเสพติดของเจ้าหน้าที่หรือเปล่า

รถกระบะดำเป็นเจ้าหน้าที่หรือเปล่า

โอ้โหถ้าทำแบบนี้มันไม่ใช่ยุทธวิธีของตำรวจแล้ว
คงไม่ใช่ตำรวจแล้วดูท่าเหมือนอันตภัณฑ์
ถ้าเป็นตำรวจคงใช้ปืนขู่สกัด
หรือว่าสวมเครื่องแบบหรืออะไรก็ตามเนี่ย

ทีนี้อยากจะมีการตรวจสอบนะครับ
ก็ต้องรอตำรวจในพื้นที่คือสนประเวทเจ้าของท้องที่

ผู้สิทธิ์ของเราก็สอบถามไปยังเจ้าของคลิปซึ่งเป็นผู้หญิงด้วยนะ
คือในรถเขามีทั้งผู้ชายผู้หญิงคุยกันใช่ไหมฮะ

คุณการ์ตูนบอกว่าโอ้โหเธอนั่งรถมากับแฟน

กระจกสังเกตเห็นรถเก๋งคันสีขาวเนี่ย
คือพยายามที่จะขับบังไม่ให้รถกระบะคันสีดำแซงขึ้นมา

แต่ก็เห็นกระบะพยายามที่จะไล่จี้ตูด
แล้วพยายามที่จะขับเบียดขับแซงให้ได้
ท้ายที่สุดพอมันออกถนนใหญ่ก็ไปแซงกันจนได้นะครับ

คิดเลยว่ามันจะเกิดเหตุการณ์รุนแรงขึ้น

และหลังจากที่รถของเธอขับผ่านไปได้นิดเดียวเอง

ไม่แน่ชัดว่าเป็นรถพยาบาลรถกู้ชีพ

ถ้าเป็นรถตำรวจมาระงับเหตุมันก็ดี

คนในรถก็ถามกันมันเกิดอะไรขึ้น

ทีนี้ครับภูมิกับการสนประเวทนะฮะ
พันธ์ตำรวจเอกสุรพงศ์พุทธขาว
ทีมข่าวของเราก็ติดต่อขอพูดคุย
ขอให้ท่านชี้แจงหน่อยกับเหตุการณ์ในคลิปนี้นะฮะ
คือผู้กำกับการก็บอกว่าทราบเรื่องจริง ทราบเรื่องจากคลิป

และตอนนี้ได้สั่งการให้ตำรวจสืบสวนลงพื้นที่
ขณะนี้อยู่ระหว่างติดตามตัวเจ้าของรถทั้งสองคัน
เข้ามาหน่อยเข้ามาสอบปากคำหน่อย

ทำไปทำไมและมีต้นสายปลายเหตุคืออะไรนะฮะ
โอ้ประเทศไทยรุนแรงขึ้นทุกทีเลยนะฮะ
อุกอาจรุนแรงต่อหน้าต่อตาคนใช้รถใช้ถนน
ตรวจสอบให้ทีนะคะเราก็อยากรู้เช่นเดียวกันนะคะ